ที่สุรินที่นั่นเขามีพิธีที่พอบอกชื่อไปก็ยังงงอยู่ว่าเอ๊ะมีพิธีกรรมแบบนี้ด้วยเหรอ
พิธีกรรมนี้เขาใช้ชื่อว่าเหยียบหิ้งครับ
เป็นเรื่องของพิธีกรรมทางความเชื่อเขาทำกันแบบนี้มาเนิ่นนานแล้วแต่เดี๋ยวพาไปดูหน่อยเพราะเราเองก็ไม่ค่อยได้เห็น
ที่นี่คือบ้านหนองแล้งตำบลหนองไผ่ล้อมอำเภอสำรงทาบจังหวัดสุรินทร์ชาวบ้านเขาเรียกพิธีนี้ว่าแกนมอ
เราเคยเห็นเคยดูกันมาแต่แกนมอแต่ละที่แต่ละจังหวัดหรือแต่ละหมู่บ้านของ ทางอีสานเขาเนี่ยก็ไม่เหมือนกันแล้ว ค่ะ ก็
อย่างที่นี่ที่สุรินทร์นะครับคุณผู้ชมครับเขาบอกว่าแกนมอที่นี่จะมีการเหยียบสิ่งของที่มาทำพิธี
ซึ่งเรียกว่าหิ้งมอ ก็คือพูดรวมๆเป็นการเหยียบหิ้งมอนั่นเอง
ทำแบบนั้นทำไมอะไปดูกันหน่อยเขาบอกว่าการเหยียบหิ้งมอเนี่ย
เสมือนเป็นการตั้งบ้านตั้งเมืองในสมัยก่อน
ก็คือเป็นการทำเพื่อเหมือนกับเป็นการขึ้นบ้านใหม่
ผู้อยู่อาศัยรวมไปถึงผู้ที่มาร่วมทำพิธีในคราวนี้ด้วย

ชาวบ้านก็จะรำรำแบบเป็นรำวงต่อกันนะ
หลักพิธีนี้จะใช้ในการรักษาผู้ป่วยและมาแก้บนด้วย
ก่อนเริ่มทำพิธีฮะครูบาบอลพร้อมกับลูกหลานที่เจ็บป่วยต้องมาขอขมาลาโทษ
แล้วก็ญาติพี่น้องที่ทะเลาะกันเนี่ยต้องให้อภัยกันนะ
ไม่ใช่อยู่จะมาร่วมงานกันแล้วเนี่ยยังมีอะไรในจิตในใจ
ไม่ได้พฤติกรรมร่วมกันไม่ได้แต่เท่าที่ดูเห็นหลักการแบบนี้แล้วเนี่ย
มันเหมือนกับเป็นกุศโลบายฮะให้ญาติพี่น้องที่เคยมีเรื่องบาดหมางกัน
ให้ลืมเรื่องราวต่างซะแล้วมาเริ่มต้นกันใหม่
ด้วยการทำพิธีกรรมแบบนี้ไงเห็นไหมเห็นไหมเรื่องความเชื่อ
มันมาเรื่องของวิถีชีวิตด้วยนะครอบครัวจะได้รักกันไง
ในการทำพิธีจะมีหมอแคนเป่าแคนด้วยนะส่วนญาติที่เชิญมาเนี่ย
เขาบอกว่าเรื่องของพิธีกรรมจะมีการเรียกวิญญาณผีฟ้า
หรือในภาษาพื้นถิ่นเขาเรียกว่ามอเนี่ยให้มาเข้าสิง
แล้วก็มีการขับร้องโต้ตอบกันเป็นพญาพญาเนี่ยจะเป็นเหมือนกับร้อยกรองสั้น
เป็นการตอบโต้กัน พญา เป็นพญา ถ้าบ้านดิฉันเรียกพญา
ผญาใช่ไหมขออภัยผมอาจจะพูดสำเนียงผิดเพี้ยนไป เข้าใจได้
พญาเป็นเหมือนร้อยแก้วร้อยกองที่แบบพูดต่อกันไปต่อกัน
เป็นกรอน ต่อกัน เป็นกรอนแบบนั้น ก็ถือว่าเป็นประเพณีพิธีกรรมความเชื่อของชาวบ้าน
ดูแล้วใช้วิจารณญาณแต่อย่างหนึ่งที่ให้ดูกันเป็นประจำเรื่องของวิถีชาวบ้านเนี่ย
เพื่ออยากให้เห็นวิถีชีวิตว่าเขาใช้ชีวิตกันอยู่กันยังไง
เรื่องของขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมแล้วก็หลักการในการใช้ชีวิต
อย่างที่ผมบอกไปเรื่องของความที่ว่าพี่น้องญาติพี่น้องทะเลาะกัน
พอให้มาร่วมพิธีกรรมแบบนี้ไอ้เรื่องราวต่างมันหายไป
เพราะบอกเขาว่าให้อภัยซึ่งกันและกันเสร็จแล้ว
ได้มาร่วมพิธีกรรมกันจะได้รักสมัครสมานสามัคคีไง
เกิดความรักกันสมานนะคะแล้วก็สืบสารวัฒนธรรมขนบประเพณีของเขากันด้วยเนาะ